ตามความคืบหน้านะคะคดีในช่างไฟฟ้าค่ะที่ยิงเพื่อนร่วมงานที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพิษณุโลก
เสียชีวิตไปสามศพนะคะแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
คนก่อเหตุก็อ้างว่าเป็นปัญหาในเรื่องของที่ทำงานเคยถูกตำหนิ
แล้วก็วันที่เกิดเหตุก็คือถูกถามถึงเครื่องแปลงสัญญาณ
แล้วก็เครียดถือปืนสองกระบอกเข้าไปยิงเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยทางตำรวจนำตัวไปฝากขัง
ค้านการประกันตัวค่ะเพราะว่าเป็นคดีที่ก่อเหตุอย่างสะเทือนขวัญนะคะ
แล้วก็เป็นคดีที่โทษหนักด้วย
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ตัวคนก่อเหตุก็ผ่อนคลายมากขึ้น
หลังจากที่มีความเครียดนับตั้งแต่วันก่อเหตุจนถูกควบคุมตัว
นำตัวไปทำแผนเขาก็มีอาการเครียดอยู่ตลอด
แต่วันนี้เรื่องของความเครียดเนี่ยค่อยผ่อนคลายลง
นี่นะคะตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกค่ะ
ก็นำตัวผู้ก่อเหตุนะคะในวิมสอนสุดอายุห้าสิบเก้าปี
ในช่างไฟฟ้าชำนาญงานตำแหน่งในช่างเครื่องส่งสวทพิศนุโลก
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้ปืนสองกระบอกนะคะ
คือเก้ามมกับจุดสามแปดแล้วก็มีมีดที่อ้างว่าเป็นมีดลงอาคมเอาไว้
ทำร้ายนายสานิทบุตรมางกูลผอสวทพิศนุโลก
นายจิรวุฒิสุเมฆเทพานันนายช่างไฟฟ้าอาวุโส
นายมิสรันพันภูมินายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน
คนนี้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ยิงในปรุงจันแดง
ช่างเครื่องส่งบาดเจ็บในปรุงตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ค่ะ
คือทางตำรวจได้ขออำนาจศาลจังหวัดพิศนุโลกฝากขังนะคะ
เป็นการดำเนินงานผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส์ช่วงนี้โควิดสิบเก้า
ก็เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ครับ
ค้านการประกันตัวค่ะเพราะว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
แต่ละข้อหาอัตราโทษสูงกลัวว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
คือตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้
ก็มีญาติคนในครอบครัวมาเยี่ยมในวิมผู้ต้องหา
เหมือนกับมาคุยมาให้กำลังใจเพราะว่าในวีมเครียดมาก
เขากลัวว่าจะก่อเหตุอะไรพยายามจะทำร้ายตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลก
มีคำสั่งให้ตำรวจสิบเวรที่เป็นสิบเวรประจำวัน
ครับคอยดูในวิมอย่างใกล้ชิดกลัวว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
กลัวว่าจะทำร้ายตัวเองเพราะว่าเครียดตำรวจสิบเวรบอกว่า
พอนำตัวในวิมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
นำกลับมาที่สพเมืองพิศนุโลกในวิมก็เริ่มมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น
ก็ในห้องขังมีผู้ต้องหารายอื่นด้วยนะคะก็มีการพูดคุยกัน
ไม่เหมือนวันแรกที่ในวิมดูเครียดหนักมากพอวันที่สองก็เริ่มคุยกับผู้ต้องขังคนอื่นที่อยู่ในห้องขังเดียวกัน
ครับ นางสาวพักพิญญาเนียมนกอายุสามสิบสามปีลูกสาวของในปรุงจันแดงผู้บาดเจ็บ
บอกว่าตอนนี้พ่อยังอาการหนักค่ะคุณผู้ชมยังถือว่าสาหัสอยู่
เพราะว่าที่ถูกในวิมยิงเนี่ยนะคะกระสุนฝังอยู่ในร่างกายห้าจุด
ที่หัวไหล่ซ้ายที่หน้าอกด้านซ้ายกระสุนทะลุปอด
กระสุนเข้าที่สะโพกด้วยนะคะเข้าที่หลังแขนข้างขวา
แขนขวาเนี่ยกระสุนทะลุจนกระดูกแตกเลยอะค่ะ
คุณหมอยังไม่สามารถผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกจากร่างกายได้
เพราะว่ากระสุนไปใกล้จุดสำคัญใกล้กับเส้นประสาท
ใกล้กับปอดมากอย่างเงี้ยค่ะครับโรงพยาบาลค่ายสมเด็จ
นเรสวนมหาราชจังหวัดพิศนุโลกก็ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ
บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพอ
ครอบครัวเลยหารือกันว่าหลังจากนี้จะรักษาอาการบาดเจ็บของพ่อยังไงต่อ
เพราะว่าอาการยังหนักครอบครัวบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะได้รับการติดต่อจากพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เดี๋ยวจะทำเรื่องย้ายไปโรงพยาบาลแห่งใหม่นะคะแล้วก็
เรื่องในการผ่าตัดตอนนี้อาจจะเป็นสองโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในกรุงเทพ
หรือไม่ก็โรงพยาบาลเชียงใหม่เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนค่ะว่า
อาการนะตอนนี้จะมีอาการแทรกซ้อนอะไรไหม
จะสามารถย้ายไปโรงพยาบาลแห่งใหม่ได้ไหมนะคะ
ตอนนี้ก็พอที่จะตอบโต้ได้บ้างค่ะจิตใจก็ดีขึ้นคือเข้มแข็งนะคะ
ก็พยายามจะมีสติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยสำหรับคนในครอบครัว
สำหรับตัวในปรุงเองก็ยังหนักอยู่จริงจริงเบื้องต้นตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครถือโทษ
ในวิมผู้ต้องหาเพราะว่ายังไงก็ตามในวิม
ก็ต้องไปชดใช้กรรมในเรือนจำส่วนเพื่อนร่วมงานที่เสียชีวิต
ก็ตัวในปรุงเองบอกเลยว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตัวลูกสาวก็บอกว่าตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ในที่ทำงานของพ่อนะคะ
ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยเล่าเรื่องงานให้ฟังตัวลูกสาวก็ไม่เคยเจอในวิมคนก่อเหตุ
พ่อเพิ่งย้ายสายงานจากทีวีมาทำงานวิทยุที่สวทพิศนุโลกได้แค่สองปี
ส่วนที่ในปรุงหนีออกมาได้แล้วก็รอดชีวิตได้แต่อาการหนักเนี่ยนะ
ลูกสาวบอกว่าพ่อเล่าให้ฟังคร่าวบอกว่าหลังถูกยิง
รีบวิ่งหนีออกมา ก่อนจะไปถึงประตูหน้าของสวทพิษณุโลก
ไปเจอเจ้าหน้าที่ซ่อมสายสัญญาณของบริษัททีโอทีกำลังซ่อมสายไฟอยู่
มีพนักงานคนนึงเห็นพ่อเดินไปคือโอ้โหเลือดเต็มตัว
เขาก็รีบวิ่งมาหารีบพาไปส่งโรงพยาบาลก็เลยรอดนะคะ
ครับโชคดีที่ไปเจอเจ้าหน้าที่แล้วเขาพาส่งโรงพยาบาล
ครอบครัวก็เลยขอบคุณพนักงานซ่อมสายสัญญาณที่ให้การช่วยเหลือพ่อด้วยนะคะ
เพราะถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือณจังหวะนั้นณตอนนั้นน่ะ
อาจจะเสียชีวิตไปอีกคนก็ได้ ตอนนี้ก็ยังมีกระสุนที่ยังคาอยู่ที่ตัวคุณพ่ออยู่ห้านัด
ยังไม่ได้ผ่าออกแล้วก็ตอนนี้ปอดเป็นลำดับแรกที่ว่าจะต้องเร่งรักษา
อันดับที่สองคือเส้นประสาท ซึ่งตอนนี้ทางพิษณุโลกยังไม่มีบุคลากรหรือที่เพียงพอ
อาจจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎหรือเชียงใหม่ค่ะ
ก็จิตใจคุณพ่อก็ มันก็ไม่มีใครเข้มแข็งได้เนาะแต่เขาก็พยายามมีสติ
แล้วก็ทางคุณพ่อเท่าที่ดูอาการก็คือไม่ได้ถือโทษโกรธแค้นคนร้ายมากนัก
เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปรับชะตากรรมในคุกอยู่แล้วล่ะนั่นก็เป็นส่วนของเขา
แต่ในส่วนของคุณพ่อไม่ได้เครียดแค้นถึงกับอาฆาตอะไรขนาดนั้นค่ะ
เขากำลังทำงานนะตรงนั้นแล้วเขาก็เห็นพ่อเขาก็ผลาเข้ามาถามว่าพี่เป็นอะไร
แล้วเขาก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลค่ายนี่แหละค่ะ
ในปรุงนี้ก็โดนไปสี่นัดนะฮะ ก็มีคนถามว่าเอ๊ะตกลง มีของดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรติดตัวหรือเปล่านะ
ถึงรอดชีวิตมาได้นะครับลูกสาวบอกว่าพ่อไม่ได้มีวิชาอาคมไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรนะครับ
พ่อเป็นคนชอบทำบุญชอบไหว้พระนับถือพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองพิศนุโลกนะครับ
แล้วก็คิดเพียงว่าการที่พ่อรอดชีวิตมาได้น่าจะเป็นเพราะความดีที่พ่อปฏิบัติมามากกว่า
นี่นะฮะ ส่วนทาง นางสุวัฒนาพันภูมิภรรยาของนายภูมิสรันที่ถูกยิงเสียชีวิต
บอกว่าวันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองนะครับ เรื่องของจิตใจเนี่ยยังย่ำแย่อยู่นะ
และยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอยืนยันว่าสามีเธอไม่มีปัญหาความขัดแย้งอะไรกับในวิมผู้ต้องหานะครับ
แล้วจากที่ในวิมเนี่ยไปบอกกับตำรวจนะ บอกว่าที่ลงมือยิงทั้งสามคนฆ่าสามศพมาจากความอัดอั้นที่ถูกทั้งสามคนต่อว่ากดขี่ในการทำงาน
แล้วก็กล่าวหาสามีของเธอในภูมิสรัน ว่าคนนี้แหละเป็นคนคอยยั่วยุ ใช้คำว่าเสี่ยมเนี่ย เธอยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
แล้วก็รับไม่ได้ด้วยกับเหตุการณ์ที่มากล่าวหาแบบนี้ ภรรยาของนายภูมิสรันยืนยันว่าสามีไม่เคยไปยั่วยุใคร
ไม่เคยทำให้ใครแตกคอกันในองค์กรนะครับ แล้วสามีก็ไม่เคยมาเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ทำงานให้คนที่บ้านฟัง
มั่นใจว่าในวิมเป็นคนจิตใจไม่ปกติ หากเป็นคนปกติ คงไม่พูดจาไม่ทำท่าทางแบบนั้น
โดยเฉพาะการพกปืนและมีดในเวลาทำงานนะ ซึ่งภรรยาของนายภูมิสลันบอกว่าไม่อยากให้นายวิม
รวมถึงครอบครัวของในวิมมาขอขมาศพสามี เพราะไม่อยากเจอ ค่ะ
แล้วพี่วิมแกเองเนี่ยเคยเคยมาบอก เคยมีปัญหากับพี่แดงเนี่ยเคยทะเลาะอะไรกันบ่อยไหมครับ ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรเพราะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ปัญหาเรื่องที่ทำงานนะเพราะพี่ก็เคยบอกว่าโอเคพี่ไม่ได้เป็นผู้อำนวยการคุณนะพี่ ไม่สามารถเคลียร์ปัญหาตรงนั้น

อันนั้นเราก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบว่าจริงเท็จแค่ไหน ใช่

มาขอโทษขอโหสิกรรมอะไรอย่างนี้ได้มีโอกาสหรือว่า
ส่วนศพของนายจิรวุฒิสุเมษเทพานัน

วันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาญาติได้นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดที่บ้านเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะฮะ

แต่ว่าทั้งสามศพเนี่ยจะมีกำหนดชาปนกิจศพพร้อมกันนะครับ
วันเดียวกันคือบ่ายสามโมงวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะ
มีกระแสข่าวว่าในวิมผู้ต้องหามีอาการป่วยทางจิต

ล่าสุดทางตำรวจยืนยันนะครับพลตำรวจโทอภิชาติสุริสิทธิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกยืนยันว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เช็คไปยังโรงพยาบาลที่ในวิมเนี่ยเคยไปรักษาอาการแล้ว
ไม่มีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตนะ
มีแต่ไปรักษาโรคทั่วไป คือโรคหัวใจกับหอบหืด
อืมค่ะเพราะว่ามีรอปภบอกว่าในวิมผู้ก่อเหตุกินยา
ก่อนที่จะก่อเหตุไม่รู้เป็นยาระงับประสาทระงับอาการทางจิตทางประสาท
หรือเปล่าจริงจริงแล้วไม่ใช่ครับนะคะส่วนกรณีที่ในวิม
ใช้มีดหมอลงอาคมทางศัยศาสตร์ทำร้ายผอสานิทจนเสียชีวิตนะคะ
หลายคนมองว่าเป็นการสะกดดวงวิญญาณหรือเปล่า
นี่นะคะเพราะว่าตัวในวิมมีทั้งปืนสองกระบอกแล้วก็มี
ดหมอลงอาคมพกติดตัวเอาไว้ เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของร่างทรงที่อ้างว่าเป็นพระแม่ธุรคาร่างทรงของปู่ศิวะได้เดินทางไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณหลังจากเธอได้สื่อสารกับพ่อปู่ศิวะ
ก็เลยรีบเดินทางไปที่สวทพิศนุโลก
พบว่าสถานที่ดังกล่าวมีอสูรร้ายตนใหญ่ ยืนป้องกัน
ไม่ให้ใครช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านในสวทเนี่ยค่ะ
ภาพเมื่อวานนี้ที่เราไปคุยกับร่างทรงคนนี้นะคะ
มีดหมอที่ในวิมแทงผอสานิทเป็นการตรึงดวงวิญญาณไม่ให้ไปไหน
ร่างทรงบอกว่าได้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสาม
แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนะคะก็เป็นตามความเชื่อ